เรื่องที่อยากจะฝากเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน
สำหรับคนที่ชอบสั่งซื้อของออนไลน์
มันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าสาวจังหวัดเพชรบูรณ์คนนึงเนี่ย
เธอโพสต์เรื่องนี้ลงในเฟซบุ๊ก
เตือนภัยบอกว่าเธอเนี่ยโดนโกงเงินไปหนึ่งหมื่นบาท
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนี้นะคะมีชื่อว่าคุณเบนเจวันแก้วบางกระพร้อม
เธอโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็เป็นข้อความที่มีการพูดคุยแชทเฟซบุ๊คของตัวเอง
มีการซื้อขายหมูแคระกับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ที่ชื่อว่าชอบป่ารักต้นไม้มีเราคนเดียวไหม
อันนี้คือชื่อเฟซบุ๊คที่เขาจะขายหมูแคระนะคุณผู้ชม
แล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มวิเชียนบุรีบ้านเห่า
พร้อมระบุข้อความไว้แบบนี้ค่ะคุณเบนเจวันโพสต์ไว้นะฮะ
มีใครติดต่อซื้อขายหมูแคระกับบุคคลนี้บ้างคะ
เขาโพสต์ลงขายที่เพจวิเชียนบุรีค่ะ
ตอนนี้ติดต่อเขาไม่ได้
เขาบอกว่ามีคนที่วิเชียนสั่งด้วยนะคะ
ต้องการอยากรู้มากค่ะเพราะว่าโอนเงินค่าหมูไปแล้ว
กลัวโดนโกงรบกวนทุกคนช่วยหน่อยนะคะ
แล้วหลังจากที่เธอโพสต์เนี่ยเรื่องนี้ไปในโลกโซเชียลนะคะ
ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์สอบถาม
ถามไปต่างนานาเยอะมากและปรากฏว่า
นี่คุณผู้ชมดูคอมเมนต์พบว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากอีกเหมือนกัน
ที่โดนผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้หลอกขายของให้

งานนี้เธอเลยตัดสินใจไปแจ้งความค่ะ
ผู้สื่อข่าวที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ยนะคะ
ก็ตามเธอไปสอบถามถึงที่โรงพักษพวิเชียนบุรีเลย
ไปถึงก็พบกับคุณเบนเจวันแก้วบางกระพร้อมเนี่ยค่ะ
อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ

บอกว่าเห็นคนที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊กเนี่ย
มีเราคนเดียวไหมที่ชอบป่ารักต้นไม้

โพสต์เอาไว้พร้อมข้อความบอกว่า
รับเด็กไหมคะทักแชทมานะ
ตัวเองรู้สึกว่าสนใจอยากจะซื้อเลี้ยงนะ
ก็เลยทักไปเพื่อจะสอบถามรายละเอียด
และก็ตัดสินใจซื้อหมูแคระไปจำนวนสิบตัว
พร้อมทั้งโอนเงินไปแล้วด้วยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
อันนี้คือข้อความทั้งหมดที่เขามีการพูดคุยสนทนากันตอนซื้อขายนะคะ
คนขายบอกว่าจะนำหมูแคระมาส่งให้
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง
เขาบอกเขาติดต่อผู้ขายเฟซบุ๊กนี้ไม่ได้อีกเลย
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียหายอีกคน
ชื่อว่าคุณแสงเดือนศรีอภัยอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านน้อยตะมนต์ท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีเหมือนกัน
ก็เดินทางมาเข้าแจ้งความร้องทุกข์ด้วยเช่นเดียวกันเลยค่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอสั่งซื้อหมูแคระไปจำนวนสี่ตัว
ก็จ่ายเงินไปแหละโอนเงินไปแล้วเนี่ยสามพันห้าร้อยบาท
และจนถึงปัจจุบันนี้นะคะผู้เสียหายทั้งสองคน
ยังบอกว่ามีผู้เสียหายรายอื่นเนี่ยแจ้งเรื่องที่ถูกกระทำแบบนี้

เรื่องราวนี้นะคุณผู้ชม ต้องบอกแบบนี้ทางเราเนี่ยขออนุญาตเป็นสื่อกลางนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่ามีเราคนเดียวไหมที่ชอบป่ารักต้นไม้
คุณได้ดูข่าวนี้คุณได้ดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะ
คุณอยากจะชี้แจงเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกัน
คุณไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจะหลอกลวงเขายังไง
รบกวนติดต่อกลับคุณเบนเจวันหรือติดต่อกับผู้ที่ซื้อขายกันรายอื่น
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
เพราะว่าตอนนี้คือหลายคนที่เขาโอนเงินให้คุณเนี่ย
เขามีความกังวลใจไม่สบายใจเนื่องจากติดต่อคุณไม่ได้
รีบติดต่อไปที่สพวิเชียรบุรีก็ได้เหมือนกันนะคะ